วันสำคัญของแฟนแฟนฟุตบอลทีมชาติไทยแล้วก็นักเตะทุกคนนะครับ
ผมเชื่อว่า ก็อยากจะไปร่วมเชียร์กันที่ธรรมศาสตร์สเตเดียม
แต่ว่าตัวได้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับบางท่านเนี่ยก็อยากจะไปดูเกมที่นั่น
แต่ถ้าเกิดว่าไปไม่ได้ก็เปิดหน้าจอดูการถ่ายทอดสดผ่านทางโทรทัศน์ได้เลยนะครับ
ซึ่งความพร้อมล่าสุดนะครับ ก็ฝ่ายในการแข่งขันเนี่ย
มีการจัดงานแถลงข่าวให้ตามธรรมเนียมอยู่แล้วล่ะครับแล้วก็
ทางฝั่งของมาโนโพลกิ้งก็ให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่า
แน่นอนเล่นเนี่ยไม่ต้องการเสมออยู่แล้วนะครับต้องการชนะในบ้านของตัวเอง
แล้วก็จะยึดแนวทางการเล่นของตัวเองเหมือนเดิมและจะมีสมาธิตลอด เก้าสิบ นาที
เพื่อทำหน้าที่ให้สมบูรณ์แบบให้ได้แล้วก็ทางฝั่งของธีรทรบุญมาทัน
ปตันทีมชาติไทยก็บอกนะครับว่าจะพยายามเล่นตามเกมของตัวเอง
โฟกัสสไตล์ของทีมไทยมากกว่าก็ไม่ได้สนใจว่าเจอกับใครนะครับ
ขอเพียงแค่เล่นตามที่ซ้อมมาก็ไม่น่ามีปัญหานะครับ
ก็เล่นไปตามเกมของเราแล้วก็เราโฟกัสในในในสไตล์ของ
และการเล่นของเรามากกว่าเราไม่ได้โฟกัสว่าเราจะเจอใคร
เรา โฟกัสแค่ทีมของเราแล้วก็พยายามเล่นในเกมของเราให้ดีที่สุด
แล้วก็พยายามเก็บชัยชนะให้ได้ในทุกๆเกมที่ลงเล่นก็แค่นั้นเอง
ส่วนพักฮังซอครับหัวหน้าผู้สอนทีมชาติเวียดนาม
ก็บอกว่าบางคนกังวลหลังจากที่เกมแรกนะครับเวียดนามเสียเปรียบมา
แต่มาไทยก็ต้องการชนะเหมือนกันจะพยายามทำเพื่อแฟนเวียดนาม
แล้วก็การได้แข่งกับทีมไทยมาหลายเกมเขาก็ชนะได้นะครับ
ซึ่งก็คิดว่าจะเป็นเกมที่สวยงามด้วย
ธีรทรเป็นนักเตะสำคัญของไทยเกมที่แล้วเนี่ย
ก็หลุดในการป้องกันบางครั้งในช่วงครึ่งหลัง
ซึ่งเกมนี้มีแผนที่จะรับมือเจ้าอุ้มแล้วนะครับ
แต่ว่าเต็มที่แน่นอนและหวังว่าจะเป็นเกมที่ดีมั่นใจว่าจะคว้าชัยได้
เพื่อเป็นเกมสุดท้ายของพาร์คฮังซอแล้วก็แฟนบอลเวียดนามทุกคนโอ้โหวันนี้นี่รถทัวร์จอดรอเกวยออกไห่แล้ว
แล้วครับที่สนงสนามนี่แฟนในเตรียมแล้วครับ
เพราะว่าเกมที่แล้วนี่ไปแตะกัปตันอุ้มธีรทรบุญมาทันนะครับเดี๋ยวดูวันนี้ครับ
เล่นในเกมหรือเปล่าทางฝั่งเวียดนามแต่ว่าจะมาทำให้ไทยเสียสมาธินี่ยากหน่อยนะครับ
เพราะว่าเขาต้องโฟกัสกับประตูแรกต้องนำไทยให้ได้นะครับ
ขณะที่การฝึกซ้อมทีมไทยครับเมื่อวานมาโนโพกิ้งก็จับธีรสินแดงดา
ยังคงแยกซ้อมเหมือนเดิมนะครับหลังจากมีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง
ในรอบรองนัดที่สองที่เจอกับทางมาเลเซียก็คาดว่าจะลงสนามในเกมนี้ไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ
แก้ไขจุดผิดพลาดจากเกมล่าสุดที่เสมอเวียดนาม สองสอง
ตัวจริงครับมีการคาดการณ์กันนะครับก็จะเป็นสองระบบแหละครับ
แต่สุดท้ายเนี่ยกระแสของ สามห้าสอง มาแรงครับ กำพลปฐมอัคกุลจะเฝ้าเสาต่อเนื่องนะครับ
ส่วนสามเซนเตอร์วิรเทพป้อมพันธ์พันศาเหมิบูลแล้วก็กฤษฎากาแมน
วิงแบ็คสองฝั่งครับสุพนันบุรีรัฐกับศาสลักหายประโคนกองกลาง
ธีรทรบุญมาทันสหรัฐอยู่เย็นและพีรดลฉ่ำรัศมี
ส่วนคู่หน้าเป็นปรเมฆอาจวิไลกับอดิศักดิ์ไกรสอนนะครับ
เงื่อนไขของทีมไทยในการแข่งขันเกมนี้ครับถ้าเราชนะคว้าแชมป์ทุกกรณี
ไม่ต้องสนใจอะไรเลยครับถ้าเสมอศูนย์ศูนย์หรือว่าหนึ่งหนึ่ง
ไทยก็ยังคว้าแชมป์อยู่ดีนะครับหลังจากได้เวโกจากเวียดนามมาสองลูก
เสมอ สองสอง ครับหนังชีวิตครับต้องต่อเวลาออกไปอีกสามสิบนาทีมาลุ้นกันนะครับ
แล้วก็เดินเสมอสามสามเวียดนามจะคว้าแชมป์
ด้วยการยิงประตูทีมเยือนที่เยอะกว่าไทยนะครับ
ส่วนถ้าเกิดว่าไทยแพ้เวียดนามก็จบเหมือนกันนะครับ
เวียดนามก็จะคว้าแชมป์ครับ สถิติการพบกันห้าเกมหลังสุดครับ
ไทยชนะหนึ่งเสมอสี่นะครับ เราชนะเขาล่าสุดเนี่ย
นั้นไปชุดใหญ่ชุดเต็มแล้วก็กลับมาคว้าแชมป์อาเซียนได้ครั้งนี้มีโอกาสเจอกันดูสิครับไทยจะป้องกันแชมป์อาเซียนอีกสมัยหรือเปล่าครับ ส่วนสถิติของพาร์คฮังซอดวลกับทีมชาติไทยสิบเกมนับทุกชุดเลยนะครับพาร์คฮังซอชนะสี่เสมอห้าและแพ้ไปเกมเดียวเกมที่แพ้นะครับก็แพ้ในยุคของมาโน่